คุณผู้ชมครับหลังจากที่ตำรวจเดินทางไปอายัดศพนายจารุชาติมาทอง
จากงานศพที่กำลังจะมีการเผาศพแล้วก็มาธนสูตรใหม่
ล่าสุดตำรวจก็มีการแถลงผลการชนะสูตร
พบว่าไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายก่อนเสียชีวิต
และในเลือดนั้นมีปริมาณแอลกอฮอล์มากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ
ตำรวจภูทรภาคห้าตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

พร้อมกับทีมแพทย์จากโรงพยาบาลมหาราชมหานครเชียงใหม่ครับ
และแพทย์นิติเวชผู้ผ่าธนสูตรพลิกศพ
ก็แถลงผลการผ่าชนะสูตรศพของนายจารุชาติมาสธอมรอบที่สอง
โดยมีการวิเคราะห์จากภาพวงจรปิดตามเส้นทางต่างที่นายจามรุชาติขับผ่าน
กล้องวงจรปิดขณะที่เกิดเหตุลักษณะการเสียชีวิตสอดคล้องและสัมพันธ์กันหรือไม่
โดยผลการชนะสูตรพลิกศพพบว่าในเลือดนั้นพบปริมาณแอลกอฮอล์กว่า สองร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ในช่องท้องมีไขมันพอกตับไตข้างซ้ายปริม้ามแตกทั้งสองข้าง
มีเลือดออกในช่องท้อง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร
บริเวณลำคอไม่พบรอยบีบรัดแต่ที่ฐานกระโหลกมีรอยแตกนะครับ
ซึ่งแพทย์นิติเวศระบุว่าลักษณะของการเกิดการกระแทกของกระโหลกแตกเนี่ย
เข้ากันได้กับบาดแผลที่ศีรษะแถบซ้าย
ลักษณะของบาดแผลไม่ใช่บาดแผลกระแทก
แต่เป็นลักษณะของการถูกสะบัก

แล้วก็ลากไปบนพื้นผิวที่มีลักษณะหยาบ
นอกจากนี้ยังพบกระดูกซี่โครงหนึ่งซี่
ซึ่งเป็นการหักก่อนเสียชีวิตด้วย
โดยแพทย์ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของนายจารุชาติว่า
มีเลือดออกบริเวณฐานสมองเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเกิดจากการสะบัดบริเวณศีรษะอย่างแรง
ทำให้เกิดการปริของเส้นเลือดที่บริเวณลำคอ
แล้วก็เป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต

ผลสาเหตุการตายก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ
ก็คือเป็น เป็นเลือดออกที่บริเวณ รอบๆก้านสมองนะครับ
เหมือนกับครั้งแรกครับ นะครับ

ส่วนประเด็นเรื่องที่นายจารุชาติเนี่ยไปรู้จัก
แล้วก็เกี่ยวข้องในคดีของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือไม่เนี่ย
ตำรวจระบุว่าจะดำเนินการสอบสวนเพื่อคลี่คลายในประเด็นนี้ด้วย
เพื่อให้เกิดความชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโทรศัพท์มือถือของจารุชาติ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามอยู่ว่าอยู่ที่ไหน
เพื่อตอบคำถามให้ได้ว่ามาจากไหนมาทำอะไรที่เชียงใหม่
ก่อนที่เกิดเหตุติดต่อใครบ้างแล้วไปกินเหล้าตรงนั้นได้อย่างไร
ไปรู้จักกับอีกคนนึงได้อย่างไรอะไรแบบนี้
ว่าต้นสายปลายเหตุเขามาได้ยังไงนะฮะ
ส่วนศพของจรุชาติหลังการพิสูจน์เสร็จแล้วเนี่ย
ญาติไม่ประสงค์จะรับกลับไปแล้วนะครับ
นะก็มอบให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นผู้จัดการศพไปเลย

ถึงแม้ไม่ได้เผาศพก็ตามแต่ว่าไม่ขอรับศพลูกชายกลับไปแล้วนะครับ

กรณีคดีของบอสอยู่วิทยาเนี่ย
วันนี้สำนักงานอายการสูงสุดก็จะมาชี้แจงข้อที่ประชาชนยังคงสงสัยอยู่นะคะ
ว่าทำไมถึงสั่งไม่ฟ้องนายบอสคนนี้นะคะ
สักประมาณสิบโมงติดตามกันนะคะ